วันนี้มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วด้วย
ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงจากการแข่งขันเอเชียนเกมสองคน

ก็แข่งกันที่จังหวัดนครราชศรีมา

ซึ่งหลายคนก็อยากจะให้พักตัวผู้เล่นหลักแล้วก็ใช้ดาวรุ่งแทน
แต่ทีนี้หลังจากการประกาศรายชื่อของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
สิบสี่ นักกีฬามีเปลี่ยนผู้เล่นสองคนจากชุดเหรียญเงินเอเชียนเกม
ก็คือตำแหน่งหัวเสานะคะ โมเมธนัชชาสุขสดมาแทนที่ของบุ๋มบิ๋มชักชุออนโมกศรี
อย่างบุมบินเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายพลิก
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็คือเหมียว วัชริยานวลแจ่มแทนที่ของชิตพรกำลังมาก
และอีกหนึ่งคนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตำแหน่งผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็คือวันนาบัวแก้วนะคะ
ซึ่งเหตุผลที่ไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นมากเพราะว่าอยากจะรักษาระบบทีมแล้วก็การฝึกซ้อมด้วย
เพราะว่าหลังจากจบจาก เอ วี ซี Cup ก็จะต้องไปแข่งขันต่อที่ญี่ปุ่นทันทีค่ะ
ก็ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Cup นะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ทุกเกมนะคะ
เกมแรกไทยจะเจอกับเกาหลีใต้วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะคะ
เกมที่สองเจอกับญี่ปุ่น สิบแปด กันยายน สองเกมแข่งขันในเวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ส่งกำลังใจให้กับพวกเธอกันพรุ่งนี้ สิบนาฬิกาจะเดินทางไปที่นครราชสีมาแล้ว